เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในอู่ซ่อมรถริมถนนเกษตรนวมินทร์
เจ้าของอู่กำลังจะย้ายรถคันหนึ่งเข้าไปด้านในเพื่อไปซ่อม
ปรากฏว่าเอ๊ะมีผู้ชายคนนึงนั่งอยู่ในรถ

แต่ผู้ชายคนนี้ทำไมเหมือนแบบอืดแล้ว
ส่งกลิ่นเหม็นเน่าออกมาแล้ว

อยู่เบาะฝั่งซ้ายและน่าจะเสียชีวิตมาแล้วหลายวันเพราะหนอนเต็มเลยอะค่ะ

ริมถนนเกษตรนวมินค่ะอู่เนี้ยนะคะรถเก๋งสีดำ
มีศพผู้ชายอยู่เบาะซ้ายน่าจะเสียชีวิตมาสามสี่วันค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
นี่ดูพวกมันลงแมลงพวกหนอน
จริงแมลงวันหนอนโอ้โหแล้วไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ
เพราะว่าศพนี้ไม่มีเอกสารระบุตัวตนอะไรเลย
ก็เลยรีบส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อชนะสูตรค่ะ
เราส่งคุณไกด์ธนกรนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
รถเก๋งสีดำคันนี้ยังจอดอยู่
รถเก๋งคันนี้ยังมีกลิ่นเหม็นอยู่เลยนะคะ

เปิดประตูออกมาเบาะด้านซ้าย
จุดที่ผู้เสียชีวิตนั่งอยู่อะค่ะหนอนเต็มจริง
คนพบศพคนแรกคือนายรัตนาชัยอายุยี่สิบสอง
บอกว่าวันพระฤหัสบดีที่ผ่านมาคนในอู่ซ่อมรถ
เห็นผู้ชายคนนึงเหมือนเป็นคนเร่ร่อน
เดินเข้ามาในอู่มาขอข้าวขอน้ำ
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็นั่งอยู่ในอู่ซ่อมรถ
เป็นอู่ที่ปิดไปแล้วอยู่ข้างกับอู่ของนายรัตนาชัยนะคะ
คืออู่นั้นเนี่ยกำลังจะย้ายกัน
ก็เหลือรถเหลืออุปกรณ์อะไรบางส่วน
คืนวันพฤหัสบดีพนักงานที่อู่ได้ยินเสียงคล้ายคนปิดประตู
ก็นึกว่าเจ้าของอู่กลับมาที่อู่ก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เช้าวันถัดไป ก็ไปถามว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้หายไปไหน
ชายเร่ร่อนคนนี้ก็ไม่มีใครรู้
ก็คิดว่าเออเขาคงไม่อยู่ในอู่แล้วละมั้งคงเร่ร่อนไปที่อื่น
ปรากฏว่าเช้าวันนี้คนที่อู่บอกว่ากลิ่นอะไรก็ไม่รู้เหม็นมากเลยอะ
หนูตายหรือสุนัขหรืออะไรหรือเปล่า
แต่กลิ่นมันลอยมาจากรถเก๋งสีดำคันนี้
แต่รถคันนี้จอดอยู่สักสามเดือนนะคะซ่อม
ก็เลยเข้าไปส่องดูที่กระจกฝั่งขวาด้านคนขับ
เห็นแขนคนอยู่ในรถ
โอ้โห คือถ้ารถคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มมืดอะ
คนในอู่คงเห็นแล้วล่ะว่ามีคนมานั่งมานอน
มาทำอะไรอยู่ในรถแต่รถมันมืดมากอะค่ะ
รู้อีกทีก็คือผู้ชายคนนี้เสียชีวิตอยู่ในรถไปแล้ว
ตอนเย็นก็ไล่แกก็ไม่ไปแกก็นอนตรงนี้

แต่พอเขาทักผมก็เลยว่ามันกลิ่นมันมาเป็นช่วงตรงรถ

ผมว่าไม่ได้เปิดผมก็เลยไปมองข้างขวาก่อนเห็นแมงวันตอม
ผมก็ไม่แน่ใจผมก็เลยเอาหน้าไปชะโงกส่องตรงกระจกดู
ผมเห็นแค่แขนนั้นแล้วผมก็ขอให้แจ้งตำรวจเลย
เพราะว่าฟิล์มมันมืด ฟิล์มมันมืด ใช่ครับ ถ้าถ้ามันไม่มืดก็มันก็ไม่อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ใช่เพราะว่าอาจจะเห็นหลายวันแล้ว เพราะเราอาจจะเห็นกันหลายวันแล้ว ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูที่ได้รับแจ้ง
ค่ะนายไกรสอนก็บอกว่าวันนี้ตอนเที่ยงได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในรถจอดอยู่ในอู่ซ่อมรถ
พอไปถึงก็เห็นว่ามีศพอยู่ที่เบาะหน้าฝั่งข้างคนขับนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมา สามสี่ วันได้แล้วอะค่ะ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอะไร
แล้วก็ลักษณะถ้ามันคนนอนปกติอะครับ
ผมคิดว่าเขาน่าจะไม่มีอากาศหายใจ
เพราะว่ารถปิดสนิททั้งหมดเลย ใช่ครับ
มีมีจากการเก็บกู้ออกมานี่ร่องรอยบาดแผลมีอะไรไหมครับพี่
ไม่เจอครับไม่เจอร่องรอยอะไรเลย
ลักษณะเสียชีวิตคาดว่าไม่ต่ำกี่วันครับพี่
ถ้าโดยประสบการณ์นะผมคิดว่าน่าจะประมาณ สามถึงสี่ วันนะ
คือตอนนี้พยายามค้นแล้วแต่ไม่เจอ

เพราะว่าเขาไม่มีเอกสารอะไรติดตัวเลยใช่ครับ
คือก็มีข้อมูลมาว่าตัวผู้เสียชีวิตคนนี้ค่ะ
ก็น่าจะเป็นคนเร่ร่อนที่เคยเข้าไปขอข้าวขอน้ำในอู่นั่นแหละ
แล้วก็ชอบเดินไปเดินมาอยู่แถวถนนเกษตรนวมิน
ตำรวจสนโครครามก็จะตามหาญาติพี่น้องนะคะ
ว่าเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไรมีญาติพี่น้องที่ไหนหรือเปล่า
จะได้ให้ญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ